ส่วนบรรยากาศการถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะในต่างจังหวัดนะคะ

ข้าราชการและประชาชนนะคะร่วมกันทำบุญตักบาท
พระภิกษุสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระภิกษุและสามเณรเก้าสิบรูป
เพื่อน้อมกล้าวน้อมถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยมีภาคเอกชน พ่อค้าประชาชน นักเรียนนักศึกษาไปร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก
ด้านนายเวียรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชน
พร้อมใจกันทำบุญตักบาทเข้าสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์
และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง
โดยที่จังหวัดอ่างทองได้จัดโต๊ะหมู่บูชา
แสดงเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศที่บริเวณห้องโถงของศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
เพื่อให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนได้แสดงความจงรักภักดีน้อมถวายอาลัย
ที่จังหวัดชัยนาทนายนิมิตวันชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนกว่า ห้าร้อย คน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน เก้าสิบ รูป
เคารพและเทิดทูลพระองค์ท่านยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้
ส่วนบรรยากาศที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดน้องคาย
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวลาวจำนวนมาก
เดินทางเข้าออกทุกคนต่างอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
และพากันสวมใส่เสื้อสีขาวและสีดำ
เพื่อเป็นการถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยพี่น้องชาวลาวที่เดินทางข้ามมาในฝั่งไทย
ได้แสดงความเสียใจกับชาวไทยทั้งประเทศ
ซึ่งหลังจากทราบข่าวต่างรู้สึกตกใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง